คือบ้านนี้ดีว่าลูกกระสุนตกมาแล้วไม่ได้มีใครเจ็บนะฮะแต่ว่าบ้านนี้ครับมีคนเจ็บแล้วกระสุนฝังในด้วย
คนเจ็บเป็นผู้ใหญ่อายุ สี่สิบห้า ครับ ล้อมวงดื่มสังสรรค์กันมีทั้งเสียงพลุ
แล้วก็มีเสียงปืนผสมมาด้วยด้านข้างของคุณมิ้นท์นั่นแหละฮะ
นั่นน่ะคือกระสุนที่เจาะเข้าไปแล้วฝังอยู่บริเวณด้านในเจาะที่บริเวณข้อพับขาขวา
คุณผู้ชมครับซอยเพชรหึงสิบเจ็ดที่พระประแดงสมุทรปราการคือจุดเกิดเหตุ
นี่คือภาพค่ำคืนตอนที่เกิดเรื่องก็โต๊ะไม้ยาวฮะเอาเก้าอี้มาวางล้อมวงกัน
กินข้าวดื่มสังสรรค์กันในสวนผลไม้จัดตกแต่งก็ต้อนรับปีใหม่
ไม่มีใครคิดครับว่าจะมีคนยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วกระสุนลงมาแล้วเจาะเข้าที่ร่างของคน
ฝังในร่างครับ คนเจ็บคือนายนันทวุฒิอายุ สี่สิบห้า ปีครับ
โดนกระสุนยิงเจาะเข้าไปที่ข้อพับขาด้านขวาแล้วฝังในด้วยนะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาลดูภาพเอ็กซาเรย์หน่อยภาพเอ็กซาเรย์และภาพบาดแผล
นี่คือภาพบาดแผลที่โดนยิงเข้าไปและนี่คือกระสุนที่เจาะเข้าไปครับ
ขึ้นภาพคู่เทียบกันเลยฮะ คือจะมีภาพบาดแผลที่โดนยิงและเลือดก็อาบ
แล้วหลังจากนั้นพอไปเอ็กซเรย์ดูโอ้โหหัวกระสุนฝังอยู่นะแบบนี้ครับ
นี่คือ ฝีมือใครอะใครเป็นคนยิงคนเจ็บก็ไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกว่าตัวเขาเองก็นั่งดื่มสังสรรค์กำลังสนุกอยู่เลย
แล้วก็บอกทุกคนเหมือนโดนยิงเลยเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
ดื่มกันประมาณสักช่วงหกโมงเย็นห้าทุ่มสี่สิบห้าเกิดเรื่องครับ
ทุกคนวิ่งหนีตายเข้าบ้านเพราะว่าไม่รู้ไงว่ากระสุนมาจากไหน
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
วันนี้เราลงพื้นที่ไปครับจุดเกิดเหตุ
โต๊ะไม้ที่นั่งกินข้าวกันเมื่อวานนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ภาพล่าสุดวันนี้โต๊ะนี้ครับนี่ฮะ
มีการตั้งขวดเครื่องดื่มอะไรไว้นะ
และนอกจากนี้บนถนนเจอคราบเลือดของคนเจ็บตกอยู่ด้วยครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ทุกคนเอาชีวิตรอดก่อน
ข้าวของยังไม่ได้เก็บดีลำโพงลำโพงก็ยังตั้งอยู่ครับ

หลานสาวที่อยู่ในเหตุการณ์
คุณสรานจิตบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ
คือก็นั่งกินสังสรรค์กันอยู่ดีไม่คิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

ใครเป็นคนยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วทำให้มีคนเนี่ยเขาต้องมารับเคราะห์แบบนี้ครับ
นั่งอยู่กับใคร แล้วตอนที่ตอนที่ตอนที่เขาดาวน์อะตอนที่เราจุดพลุมีเสียงอะไรเยอะ
มีเสียงปืนเสียงอะไรบริเวณนี้ไหม บริเวณเนี้ยเหรอ อืม อืมแต่บริเวณเรานี่ไม่มี มีมีเสียงปืนเยอะมากเลย ใช่ รอบรอบนะ รอบนอกนะรอบ ไม่มีตรงนี้ไม่มีไม่มี ปืนเลยค่ะ มีแต่รอบนอก รอบนอกนู้นอะ มีบ่อยไหมมีทุกปีไหมแบบเนี้ย อืมแล้วเรามานั่งกินอย่างนี้เราเรา แทบทุกปี
ก็เสี่ยง ใช่ค่ะปีที่แล้วก็กินแต่ก็ไม่มีอะไรปีนี้ก็มากินแต่พอปีนี้เกิดก็ปีหน้าก็ไม่น่าจะกินแล้วแหละ ใช่ กลัวแล้ว
กลัวแล้วครับคือส่วนคนเจ็บครับ
คุณนันทวุฒิเนี่ยคุณหมอผ่าเอาหัวกระสุนออกมาแล้วนะครับ
เป็นลูกกระสุนขนาด เก้า มม ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
อาการพ้นขีดอันตรายแล้วตำรวจเองก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็สอบปากคำพยานบุคคลพยานแวดล้อมแล้วจะไปไล่เช็ควงจรปิดเพิ่มเติมครับ
เพื่อหาว่าใครเป็นคนยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วทำให้กระสุนเนี่ยมันตกลงมา
แล้วเจาะเข้าที่ร่างของคนฝังใน
ไปโดนหัวหรือว่าโดนอวัยวะสำคัญเนี่ย

เนี่ยหลายคนถึงบอกว่ามันควรต้องเปลี่ยนกฎหมายไปเลยดีไหมล่ะ
คนจะได้ไม่กล้าไงคนจะได้ไม่กล้ายิงปืนขึ้นฟ้าอีก

เท่ากับพยายามฆ่าหรือฆ่าคนตายโดยเจตนา

เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะมันไม่รู้จริงไง
ว่ามันจะไปตกตรงไหนแล้วใครจะเป็นคนที่เคราะห์ร้าย